คุณผู้ชมคะส่วนกรณีที่ข้าราชการแต่งกายชุดขาว
แล้วก็เข้าไปในพระบรมมหาราชวังเพื่อที่จะไปร่วมพระราชพิธี ครับ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีจริงแล้วก็เตือนหลายครั้งแล้ว
วันนี้ก็เตือนอีกบอกว่าจริงแล้วไม่สมควร
เพราะว่าการกระทำลักษณะแบบนี้ไม่เหมาะสมแล้วก็ไม่สำรวมด้วย
ค่ะเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านที่ได้เดินทางไปพระบรมมหาราชวัง
ก็อาจจะเคยเห็นบ้างสำหรับการถ่ายเซลฟี่นะคะ

ก็ส่งข้อความมาบอกกันได้นะว่ามันเหมาะสมหรือไม่อย่างไรนะคะ
ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะคุณผู้ชมค่ะนอกจากนี้ค่ะวันนี้ค่ะคณะรัฐมนตรีนะคะก็ได้มีมติให้วันที่ห้าธันวาคมก็ยังคงเป็นวันหยุดราชการเช่นเดิมด้วยพันเอกหญิงทักษดาสังขจันทร์ผู้ช่วยโฆษกประจำสำนักนายกรัฐ
ตรีบอกว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้กำหนดให้วันที่ ห้า ธันวาคมปีนี้

วันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ซึ่งจะมีกิจกรรมสำคัญของหน่วยงานราชการคือ
การบำเพ็ญพระราชกุศลถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ส่วนจะยังให้วันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปีเป็นวันพ่อหรือไม่
เรื่องนี้คณะรัฐมนตรียังไม่ได้มีการพิจารณาค่ะ
นอกจากนี้นะคะที่ประชุมยังมีมติให้วันที่
แล้วก็วันที่ สาม มกราคมปีหน้าคือปี สองพันห้าร้อย
เป็นวันหยุดราชการเพิ่มเติมอีกสองวัน
เนื่องจากว่าวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมปีนี้
และวันที่ หนึ่ง มกราคม ปีหน้าคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยนะคะ
ตรงกับวันเสาร์อาทิตย์จึงทำให้ช่วง
หยุดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็จะมีวันหยุดยาว
ติดต่อกันรวมสี่วัน
พันเอกหญิงทักษดายังพูดถึงกรณีที่
ข้าราชการถ่ายรูปเซลฟี่ในพระบรมมหาราชวัง
ระหว่างที่เข้าร่วมบำเพ็ญพระราชกุศลบอกว่า
เพราะถือว่าเป็นข้าราชการชั้นผู้น้อย
แต่สั่งย้ำแล้วย้ำอีกค่ะบอกว่าขอให้มีความสำรวม
แล้วก็อย่าแสดงออกในทางที่ไม่เหมาะสมอีก
รวมถึงทุกกระทรวง มีการออกกำลังกายกันทุกวันพุธในเวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา
จะเริ่มตั้งแต่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้ เพื่อเป็นการเสริมสร้างสุขภาพที่แข็งแรง
รวมถึงเป็นการลดโรคด้วย
นอกจากนี้นะคะพันเอกหญิงทักษดายังบอกว่าหากนายกรัฐมนตรีเนี่ยมีเวลาก็อาจจะลงมา
ร่วมออกกำลังกายกับข้าราชการที่ทำเนียบรัฐบาลบริเวณสนามหญ้าหน้าตึกไทยคู่ฟ้าด้วยค่ะ